คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงของฤดูการทอดกระถิ่นสามัคคี

มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขารวบรวมเงินทำบุญได้ประมาณสักแปดแสน

เอาคืนไปแล้วกันนะเจ้าภาพ
เจ้าอาวาสไม่ต้องการ ว่ามันน้อยไม่ถึงล้าน ไม่ถึงล้านเจ้าอาวาส
เสียใจว่าไม่มาทอดไม่ถึงร้าน
ได้แค่แปดแสน ได้แต่แปดแสนกว่าบาทหลวงพ่อเลยไม่เอา เลยขอ ให้เงินคืนจากเจ้าภาพที่ไม่ต้องการ พวกเราก็
มา มารับคืนเพื่อจะได้เอาไป
วัดอื่นที่วัดอื่นเขาต้องการ ถวายวัดที่ไม่ดูถูกเงินน่ะ
เนี่ยชาวบ้านเสียใจนะครับ

แปดแสนมันก็เงินมหาศาลก้อนหนึ่งนะ
ทำไมท่านถึงปฏิเสธเงินก้อนนี้

ให้กับวัดอื่นที่ต้องการแทนครับ

ระบายความรู้สึกลงแอปพลิเคชัน
ติ๊กต๊อกนะก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลย

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดดงสวอง
ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีครับ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเจอกับนางสุรินบุญเสริม
ซึ่งเป็นประธานยอดกระถิ่นกองนี้

ที่มีการไปรวบรวมมาได้ประมาณสักสามแสนห้า

รวมรวมกันมาเบ็ดเสร็จก็แปดแสนกว่าบาท

เพราะเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็มีโควิดด้วย

ไม่มีใครไปกำหนดได้ว่ามันต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้นะฮะ

ให้เงินสามแสนห้าของเจ้าภาพคืนมา
ซึ่งเจ้าภาพเองก็ไปรับเงินตามที่ปรากฏในคลิปเลย
แล้วก็นำไปให้กับวัดอื่นแล้วที่เขาต้องการเงินส่วนนี้
แต่เพื่อความเป็นธรรมเราก็ต้องฟังความอีกด้านหนึ่ง

ไปพบกับพระอธิการวราวุชินวโร

ท่านเนี่ยถูกพระชั้นผู้ใหญ่เรียกไปตำหนิแล้ว
แล้วล่าสุดท่านบอกว่าอัตมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ด้วยการหาเงินส่วนนั้นเนี่ยที่คืนเจ้าภาพไปเนี่ย

ไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสครับ เงินจำนวนที่ ที่ขาดไปอาจารย์ก็ขอรับผิดชอบนะด้วย
ไปมามาแทนจำนวนที่เป็นยอดของประธานเป็นยอดของกฐินวันนั้นนะครับก็ขอรับผิดชอบและขอ ขอโทษขออภัยทุกคน
เป็นเอาว่าพระท่านเองก็ขอโทษขอโทษโยมแล้วนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
กับเจ้าภาพกระถิ่นกองนี้ที่เสียความรู้สึกกันไป
ท่านก็เดินทางไปที่วัดนี้แล้วบอกว่า
แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา

พระท่านเองก็ประกอบคุณงามความดีมาตลอด
แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน
ก็จะเห็นว่ามีไปทอดกระถิ่นเป็นประจำทุกปีแหละ
ล่าสุดก็ลงโทษด้วยการว่ากล่าวตักเตือนไป
แล้วก็อาจจะให้พ้นไม่ใช่พ้นสิ

กว่าคณะสงฆ์จะมีการสอบสวนเสร็จสิ้น
แล้วก็มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
นะฮะอันนี้ก็ต้องรอพักไปก่อนนะฮะ